ได้จัดโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่สี่ค่ะ
ไปที่จังหวัดบุรีรำและจังหวัดชายภูมินะคะ
เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระทรวง

เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป

นี่คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมพบปะ
และส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน
ให้แก่น้องนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านแสลงคง
จัดขึ้นโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่สี่

โรงเรียนวัดบ้านแสลงพงศ์ตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งมีพื้นที่ติดกับประเทศกัมพูชา

จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม กว่า สี่ร้อย คน

จะใช้ภาษาถิ่นซึ่งเป็นภาษาไทยปนเขมร

ซึ่งทางโรงเรียนก็มีการกระตุ้นให้เด็กๆได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
สำหรับการลงพื้นที่จังหวัดบุรีรำและชัยภูมิของกระทรวงต่างประเทศในครั้งนี้
นอกจากจะมีการจัดบรรยายเรื่องความสำคัญของประชาคมอาเซียน
และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับบริการทำหนังสือเดินทาง
และความช่วยเหลือต่อชาวไทยในต่างแดนแล้ว
นายชัยสิริอนามานที่ปรึกษารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงต่างประเทศและหัวหน้าคณะ
ยังได้ร่วมจัดรายการกับสถานีวิทยุท้องถิ่นของทั้งบุรีรัมย์และชัยภูมิ
เพื่อพูดคุยและเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนได้รับทราบ